เรามาติดตามเรื่องประเด็นนี้กันหน่อย
ประเด็นของราชวิทยาลัยจุฬาพร
หลังจากที่เมื่อสองวันก่อนนะครับ
ก็ได้มีการประกาศลงราชกิจจานุเบกษา
เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาประชาชน
แล้วก็เรื่องของการนำเข้าวัคซีนอะไรต่างด้วย
เพื่อที่จะฉีดป้องกันโควิดสิบเก้าให้ประชาชนนะครับ
หลังจากนั้นมันก็มีเรื่องราวตามมาอีกหลายเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแทนของบริษัท
ในการที่จะนำวัคซีนเข้ามานะครับ
เมื่อวานนี้มันปรากฏเป็นหนังสือของบริษัท
ที่ทำถึงนายแพทย์นิธิมหานล
เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพร
ผู้มนวยการราชวิทยาลัยจุฬาพร
เรื่องการเสนอขายวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน ยี่สิบ ล้านโดส

เนื้อหาใจความง่ายเลยคุณก็คือ

แล้วเขามีวัคซีนซิโนฟาร์มอยู่ยี่สิบล้านโดส
พร้อมจะจัดส่งให้เลยภายในสองสัปดาห์

แต่ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
พยายามติดต่อพูดคุยกับนายกรัฐมนตรี

แต่บริษัทไม่สามารถเข้าถึงนายก
หรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เลย
คนก็เลยมองไปว่าอ้าวยาก็มีวัคซีนก็มี

ทำไมทางบ้านเราถึงไม่คุยไม่เจรจาล่ะ
ใช่ทำไมไม่คุยกับเขาไม่เจรจากับเขานะครับ
ไทยรัฐทีวีของเราโทรศัพท์ไปสอบถามตัวแทนบริษัทดังกล่าวนะฮะ
ซึ่งตัวแทนบริษัทก็ยืนยันว่าหนังสือฉบับนี้
คือเป็นหนังสือฉบับจริงส่งให้ทางราชวิทยาลัยจุฬาพรจริง
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากไหนถึงมาออกในโลกโซเชียลได้นะครับ
แล้วก็ข้อมูลในหนังสือล้วนเป็นความจริง
แต่ก็ยอมรับว่าไม่เคยยื่นขออย่างเป็นทางการนะ
เพราะทำหน้าที่เป็นแค่บริษัทผู้ประสานงานเท่านั้นนะครับ
ทีนี้ก็มีเรื่องราวต่อมาก็คือทางด้านของ
เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพรคุณหมอนิธิมหานล
คุณหมอนิธิบอกว่าตัวผมเองยังไม่ได้เห็นหนังสือฉบับจริงเลย
ที่ผ่านมาก็มีบริษัทหรือกลุ่มคนมากมายที่อ้างเป็นตัวแทน
ของวัคซีนยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้
มากกว่าสิบกลุ่มที่ติดต่อมา
แต่ทีนี้ครับการเป็นตัวแทนได้ก็ต้องเป็นไปตามข้อกฎหมาย
ซึ่งจริงแล้วบริษัทผู้ผลิตวัคซีน
จะติดต่อกับรัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลเท่านั้น
เป็นหลักเกณฑ์ที่เหมือนกันกับบริษัททุกบริษัททั่วโลก
เพราะเป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉิน
จะไม่ติดต่อกับเอกชนนะครับ
บริษัทหรือกลุ่มตัวแทนใดที่ว่าเป็นตัวแทนหรือมีวัคซีน
เป็นล้านล้านโดสยี่สิบล้านโดสเนี่ยนะฮะ
โดยที่ไม่มีเอกสารประกอบยาที่ทางต้นทางนั้นจัดให้
ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์นะครับ
ก็คงไม่ได้พบกับผมเช่นกัน
จะพบกับผมก็คงไม่ได้พบเพราะว่าถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอนิธิท่านเลขาธิการ
ทีนี้ทางด้านของเลขาธิการออยคุณนายแพทย์ภัยศาลดั่นคุ้ม
ตรวจสอบพบว่าไม่ได้เป็นผู้รับอนุญาตนำเข้าด้านยา

อันนี้เราได้ยินชื่อกันบ่อยครั้งแล้วนะครับ
ทีนี้ต้องติดตามนะฮะวันนี้จะมีการแถลงข่าว
โดยราชวิทยาลัยจุฬาพรร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและออย.
การแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้อาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะคุณผู้ชมหลังจากจบข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามต่อด้วยนะคะ
แล้วก็ได้รับการรับรองให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเป็นรายที่หก
รับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วนะครับ
และจากการทดลองระยะที่สามในหลายประเทศ

จากระยะเวลาการติดตามผลการทดลอง หนึ่งร้อยสิบสอง วัน
วันนี้นะฮะทางนายยกรัฐมนตรีมีการพูดถึงด้วยนะ
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะครับ
ให้กับประเทศไทย ยี่สิบ ล้านโดสนั้น
ถ้าเป็นข้อมูลเท็จทางรัฐบาลจะดำเนินคดีหรือไม่
นายกตอบด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่าไงรู้ไหมคุณ

เสียงเบาไม่มากนักนะฮะ
ก็มีบริษัทที่มาติดต่อเป็นทางการแล้วก็ออก
ไปตามกฎหมาย ถ้าไม่เข้าตามช่องทาง มันมาไม่ได้
นายกก็บอกว่าจริงเป็นหน้าที่ออยอพเนอะ
ในการที่จะประสานงานในเรื่องนี้นะครับ
นี่ก็ฉุนเฉียวเบาเห็นไหมไม่มากนักนะฮะ
ทั้งหมดคือเรื่องราวของทั้งราชวิทยาลัยแล้วก็ซิโนฟาร์มนะครับ
รอการแถลงในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะครับ